ไปดูกันต่อเลยดีกว่าเนาะ เรื่องของบะหมี่ที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมครับโอ้โหที่นี่เขาบอกว่าเส้นหมี่ทีเด็ดมากอยู่ที่จังหวัดกระบี่ไปเลย ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปทานกันเพราะว่าเขาขายมานานเป็นระดับตำนานถึงหกสิบปี

เก่าแก่แบบนี้ต้องรสเด็ดแล้วก็มีแบบเคล็ดลับอร่อย
โกสวงโกสวง
นี่แหละครับอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับร้านนี้รับรองเลยว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักในจังหวัดกระบีของเขา
โดดเด่นมากในเรื่องของอาหารที่มีให้เลือกมากมายบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
แต่ที่เด่นสุดแล้วก็เป็นพระเอกของร้านนี้ก็คือบะหมี่นั่นเอง
โดยเฉพาะบะหมี่ต้มยำแห้งหมูกรอบหมูแดงโอ้โหต้องทานกัน
ใครไปสั่งที่นี่ก็ต้องมีเส้นหมี่บะหมี่อะไรพวกนี้เป็นเมนูหลักในการสั่งมานะครับ
ไปดูหน้าตาของบะหมี่หน่อยนี่เอามาให้ดูแล้วโอ้โหเส้นเขาจะไม่ใหญ่จนเกินไป
เป็นเส้นหมี่ที่มันพอดี หน่อยอ้วนกลม
เขาทำเองไงน้องใบตองทั้งหมดทุกอย่างแล้วก็จะใช้ไข่แดงแล้วก็แป้งสาลีเป็นส่วนประกอบ
สีเหลืองที่เห็นอยู่มันเป็นเหลืองมาจากไข่ไก่
ธรรมชาติจริง คือไม่ได้มีการผสมสี
ใช่แล้วครับเขาทำแบบวันต่อวันวันละประมาณสักสิบกิโลกรัม ก็เยอะอยู่นะ
ส่วนหมูแดงอีกหนึ่งส่วนประกอบนี่เขากำลัง หมักไว้อย่างดีอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมงอะ สำคัญมากนะหมูแดงอะ
แล้วก็เอาไปย่างแบบนี้ประมาณสักห้าสิบนาทีส่วนเนื้อหมูที่เขาใช้นะเขาใช้ตรงเนื้อสันคอ
มันจะนุ่มถูกไม่เหนียว มันจะไม่แบบแห้งอะมันจะไม่ มีมันนิด
ถูกต้องครับเคี้ยวไปโอ้โหนุ่มหนับนุ่มหนับชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวส่วนหมูกรอบ
มีหมูแดงต้องมีหมูกรอบใช่แล้วเขาก็ล้างหมูให้สะอาดนะแล้วก็ลงไปต้มในหม้อแบบนี้
เพื่อให้ได้ความนุ่มเสร็จป๊าบเอามาสักอย่างนี้เขาเรียกว่าสัก
คือจิ้มนั่นแหละจิ้มให้มันมีรูมีรูแล้วก็บั้งเป็นร่องแบบนี้ กรีดมันเลย
เสร็จป๊าบเขาก็นี่ผงนี่เห็นไหมเห็นไหมผงพะโล้ หมักไป
นี่เสร็จปั๊บได้ที่เอาไปย่างแบบนี้แหละครับเพื่อเป็นการรีบน้ำมันออกนะครับ
หลังจากนั้นก็นำมาทอดจริงก็นำมาทอดด้วยนะแต่เขาไปย่างแบบนั้นก่อนแล้วก็มาทอดด้วย
เพื่อให้ได้หมูที่มันกรอบเรียกได้ว่ากรรมวิธีของเขานี่พิถีพิถันแล้วก็หลายขั้นตอนมาก
ช่กว่าจะได้ทานอร่อยนะ เอาล่ะแล้วเมื่อทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบแล้วน้องใบตอง
จัดลงจานสิครับเหลืออะไร นี่หูยน่ากินมาก
สั่งไปเลยบะหมี่แห้งหมูแดงหมูกรอบสุดยอดมาเป็นแบบต้มยำนะ
แล้วเขาจะเสิร์ฟไปพร้อมกับน้ำซุปถ้วยหนึ่งนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็อาจจะลินน้ำลงไปนิดนึง
เพื่อให้มันเป็นเส้นขุกขิกในช่วงของเวลาการผสมเครื่องปรุงลงไป นี่แหละสุดยอดความอร่อย
แวะทานกันได้นะครับเปิดในช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสองก็คือสิบสี่นาฬิกา
ใครไปไม่ถูกนะครับที่จังหวัดกระบี่ก็โทรไปสอบถามกันได้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด ครับ
คือเป็นตำนานความอร่อยหกสิบปีเลยแหละ เอาล่ะก็ สำหรับภาพต่างๆแล้วก็ข้อมูลต่างๆ
นี้เราก็เอามาจากรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องไปแอบจิ๊กเข้ามา เขาให้มาแต่เขาไม่ให้มากินเขาให้มาแต่ภาพ
เอ้าแล้วในสัปดาห์นี้ล่ะจะได้เจอกับอะไรพี่น็อตวรริศนะครับจะชวนไปเยือนถิ่นเมืองเก่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่เลย เส้นใหญ่อายุทยาซาวซ่ากุ้งซอสต้มยำ
เป็นไงฟังแล้วแปลกไหมแต่มันเป็นฟิวชั่น

ใช่แล้วก็มีสปาเกตตี้ผัดไทยใส่ใส
ไหมอะเฮ้ยแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ที่ร้านบุษบาคาเฟ่แอนดมิลนะครับเป็นคาเฟ่ร่วมสมัยสไตล์มินิมอล
ไปติดตามกันได้แล้วก็ยังมีอีกสองเมนูพาสต้าสไตล์คนเมืองกับพาสต้าข้าวซอย

แล้วยังมีพาสต้าไส้อัวอันนี้แหมบางร้านก็เคยทำ

แต่ร้านนี้รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามนะครับ

แล้วก็ไปปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้ต้มยำมันกุ้ง
และขนมจีนแกงยี่ราเนื้อริปอาย โอ้โฮ

แต่ละเมนูนี่โอ้โหหิวมาก

คุณผู้ชมครับติดตามกันได้ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับ
วันเสาร์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ สิบเอ็ด โมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ที่นี่ที่เดียว
มีแต่รายการดีมาแนะนำทั้งนั้นเลย
เมนูดีเด็ดอร่อยก็เพียบนะคะ